ให้คุณผู้ชมดูคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นคลิปที่ว่ากันด้วยเรื่องของการโต้เถียงจากราคาของการสูบซ่วมค่ะคุณผู้ชม คะคือเจ้าของบ้านบอกแพงมาก อ่า อืม
สูบซ่วมบ่อละ สองพัน บาท ขณะที่เจ้าของรถสูบซ่วมเนี่ยก็มาก็บอกว่าก็คุยราคากันแล้วอยู่ที่ราคานี้แต่ถ้าไม่สูบก็ต้องจ่ายค่าน้ำมันที่เขาต้องเสียเวลามาก็เลยกลายเป็นที่มาของการโต้เถียงนี้ค่ะ
เถียงกันยาวเลยนะคะประมาณสองนาทีคุณนัทพงศ์
คือพอมาถึงหน้าบ้านบ้านนี้มีสองบ่อ
ก็บ่อละพันก็ สองพัน ถึง สามพันสองร้อย บาท

ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคนสูบซ่วมเขาก็บอกว่า
งั้นต้องเอาค่าน้ำมันให้เขานะคะ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาท
คุณผู้ชมดูอยู่ลองเม้นต์มาบอกหน่อย
ว่าที่บ้านสูบซ่วมครั้งละเท่าไหร่ฮะ อ่า
ก็เลยกลายเป็นที่มานะของการไม่รู้จะไปจบลงตรงไหนนะคะ
ในคอมเมนต์เนี่ยพอมีคลิปนี้เนี่ยนะคะ
ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมาย
แต่สุดท้ายเมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็นสลิปเนี่ยนะคะ
สรุปแล้วเจ้าของบ้านเนี่ยเธอก็โอนค่าน้ำมันให้นะคะ

จบการโต้เถียงนี้ไปเธอบอกตัดปัญหาไป

เจ้าของคลิปยืนยันบอกว่าเธอโพสต์หาจากเฟซบุ๊ก
แล้วก็มีคนส่งเบอร์มาแนะนำมา
ก็เลยโทรไปนัดหมายพูดคุยแต่ไม่ได้ถามราคากัน
เพราะปกติเขาเคยใช้บริการเจ้าอื่นก็ สองร้อยถึงสามร้อย เท่านั้น
แต่เจ้านี้บอกว่าสามารถเข้ามาดูดให้ได้เลยในตอนเช้า

พอมาถึงแจ้งราคาโอ้โหสูงถึงสองพันบาท

แต่เจ้าของรถยืนยันว่าเขามาแล้ว
ถ้าไม่ให้ดูดซ่วมก็ต้องจ่ายค่าน้ำมันที่ทำให้เสียเวลาค่ะ
ที่โทรเรียกอะค่ะก็จะไม่เคยจะไม่เคยสอบถามราคาก่อน เพราะเข้ามาเนี่ยมันจะไม่เคยเกิน สองร้อยห้าสิบ สามร้อย อะไรประมาณนี้อยู่แล้วอะค่ะสองบ่อสิบลองสี่พันค่ะตอนแรกอะคือคิดหนูสี่พันเลย
หนูก็บอกว่ามันไม่ไหวอะค่ะมันแพงเกินไป
หนูก็เลยบอกว่าเออลดให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็เหมือนลดให้เหลือบ่อละพัน
คลิปอะคือตกใจราคาค่อนข้างสูงเกินจริงไปมาก
เพราะหนูน่ะเป็นคนที่เรียกรถดูดซ่วมบ่อยนะคะ

หนูก็ไม่เคยเจอราคานี้แล้วหนูก็ไม่อยากให้คนอื่นเจอแบบหนู

ลักษณะโวยวายกรรโชกนิดๆอย่างเงี้ยค่ะ
ไปคุยกับทางฝั่งรถดูดซ่วมหน่อยค่ะ
ผู้สื่อข่าวบอกว่าเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทะเลาะกับเจ้าของบ้านนะ
ก่อนไปโทรคุยกันแล้วเรื่องราคา
แต่พอไปถึงเนี่ยพบว่าเป็นซ่วมซึมสองบ่อ
แล้วไม่ได้ดูดมานานหลายปีแล้ว
ข้างในเนี่ยมันเหมือนกับมันยากมันดูดยากนะคะ
ก็ต้องใช้วิธีการปล่อยน้ำลงไปก่อน
แล้วก็สูบน้ำขึ้นมาคือมันนานนะคะ

แล้วถ้าใช้วิธีแบบนี้มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอย่างที่แจ้งไป
เพราะว่าแท้งสิ่งปฏิกูลของรถสูบซ่วม
มันจะเต็มเร็วเนื่องจากมันต้องใส่น้ำเข้าไปด้วย
เขาก็จะไม่สามารถไปดูดบ้านอื่นได้อีก
ก็ยืนยันว่าไม่ได้คิดราคาแพงเกินจริง
แต่เจ้าของบ้านไม่ยอมสูบก็ต้องตัดปัญหา
แล้วขอค่าน้ำมันค่าเสียเวลาค่ะ มันครึ่งคันอะไรประมาณเนี้ย เราอธิบายหมดทุกอย่างเลยไม่
ใช่ว่านั่นเขาบอกว่ามันแพงเขาก็โทรฟ้องคนนู้นคนนี้บอกว่าเอางี้ดีกว่าพี่ก็ต้องไปทำกิน
ที่อื่นงานก็โทรมา เธอก็เห็นงานเขาก็เร่งโทรมา อ่า ไม่ดูดให้หรอก ก็เลยว่า

ไม่ดูดหรอกเพราะเธอไม่เธอ เธอจะดูดหรือไม่ดูดเขาก็บอกว่าตัวเขาไม่ดูดหรอก ก็เลยบอกว่า งั้นก็ขอค่า ครับ
น้ำมันแล้วกัน มาจากลาดย่าขอค่าน้ำมันแล้วกัน เขาก็ให้มา ครับ ก็พูดกันดีไม่ได้ทะเลาะกันด้วยนะพี่ยังงงเลยกับไปลงเฟซ อ่า อ่า

หกร้อยสามร้อยศรีสะเกดบ่อละร้อย

แถวบ้านสี่ร้อยเทศบาลถูกมาก
ถ้าเอกชนจะแพงดูแล้วเฉลี่ยนะครับ

นี่ที่คุณผู้ชมกรุณาคอมเมนต์บอกมานะครับ